ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครปฐมหน่อยนะครับ
เมื่อคืนนี้บ้านหลังนึงเขามีงานบวช
คือความจริงจะบวชเช้าวันนี้
แต่ปกติถ้าต่างจังหวัดเขาจะมีงานตอนเย็น
เย็นค่ำของคืนวันก่อนจะบวชวันรุ่งขึ้นนะฮะ

เขาเป็นรอปภนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ดื่มเหล้าจนเมาโมหงโมโหอะไรไม่รู้

หลังจากนั้นยังสาดกระสุนใส่พวกเจ้าพ่งเจ้าภาพ
คนที่อยู่ร่วมงานสุดท้ายตายไปหนึ่งนะฮะ

ดูเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
โอเคครับ โอเคพี่ ไอเอ็ม
มึงทำ
ไอ้เอ็ม ไอ้เอ็ม ไอ้เอ็ม พ่อมึงเป็น

งานบวชนะฮะ

แรกว่าจะนับอยู่ว่ายิงไปกี่นัด

เลยเหรอคะ ใช่ครับ ยิงจนหมดแม็กซ์
แล้วใส่กระสุนใหม่แล้วยิงต่ออีก
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มีงานบวชนะครับทุกผู้ชมครับ
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นหน้าบ้านของบ้านที่เขาจะจัดงานบวชนะครับ
พิธีอุปสมบทเนี่ยจะมีขึ้นเช้าวันนี้สองมกราคม
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
หน้าบ้านจะเห็นว่ามีเต็นต์มีจัดเลี้ยงโต๊ะจีนนะครับ
มีเวทงเวทีนักร้องดนตรี

เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมเนี่ยตกอยู่ประมาณสามสิบปลอก

ข้าวของโต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจายหมดนะครับ

ชื่อนายพิพัฒน์แก้วพินชื่อเล่นชื่อนอมอายุห้าสิบสี่ปี

ที่มือข้างขวาของเขาเนี่ยกำปืนเก้ามมอยู่ด้วย
แล้วสภาพศพนี่ถูกยิงเขาที่ศีรษะกับใบหน้านะฮะ ค่ะ
คือสมองนี่แบบกระจายเลยอะ
กระสุนนี้เข้าไปที่ศีรษะกับใบหน้า
แล้วมีคนที่ถูกยิงบาดเจ็บอีกสามคนด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้ใครเป็นใครใครยิงกันอะไรยังไงบ้างเนี่ย

นี่เป็นหัวหน้าวงดนตรีที่เจ้าภาพเขาจ้างมาเล่นในงานบวชเมื่อคืนนี้ ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเก็บเครื่องเสียงเก็บอุปกรณ์กันแล้ว

เลิกแสดงดนตรีได้สักครึ่งชั่วโมง

ทีแรกคิดว่าอ๋อสงสัยเขายิงของเขาฉลงฉลองอะไรเขามั้ง
แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ยิงขึ้นฟ้าธรรมดา ยิงจนหมดแม็กซ์ ค่ะ
จากนั้นคนยิงยังเปลี่ยนกระสุนแล้วยิงไปอีกรอบนึง
แต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่ยิงขึ้นฟ้าธรรมดาแล้ว
ตอนรอบสองเนี่ยกราดยิงแนวราบ
ใส่คนในงานแบบโอ้โหหนีกันกระเจิงเลย
สิ้นเสียงปืนเห็นเงามือยิงเนี่ยวิ่งหนีออกไปจากงาน
แต่ตอนนั้นคุณเทิดศักดิ์เขาบอกผมเองผมก็ไม่กล้าลุกออกไปดู
แต่คนตายผมไม่รู้ว่า คนตายอย่างผมยังไม่รู้ว่ามีคนตายเก็บของอยู่บนเวทีครับ ตอนนั้นยังเห็นอยู่เพราะยังไม่ได้ ก็โยนปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งอะไรเนี่ยเรามองไปเห็นเห็นเราก็นึกว่าคือยิงมันมีเรื่องกันหรือเปล่าหรือว่ามันยิงแบบธรรมดาแหละ

เสร็จปุ๊บสรุปเราหันทีนี้มันกาดกาดยิงมาต่ำแล้ว

คือมีคนยิงที่หนีไปหนึ่งคนเนี่ยแน่นอน
ปลอกกระสุนปืนที่เกลือดเนี่ยสามสิบปลอกเนี่ยนะฮะ

ต้องไปไล่ตรวจสอบดูทั้งหมดอะ ว่ามีกระสุนปืนกี่ชนิดกี่กระบอกอะไรยังไงกันแน่ ค่ะ
แล้วใครยิงใครอะไรแบบไหนบ้าง ถูกต้องครับภรรยาของผู้ตายนะครับ
ชื่อนางมานิดนะฮะอายุสี่สิบหกปีบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
อยู่ในตัวบ้านเลยไม่เห็นเหตุการณ์ตรงจุดที่เป็นงานเลี้ยงหน้าบ้าน
แต่มีคนเล่าว่าผู้ก่อเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่คนละโต๊ะกับสามีเธอ
ก่อนยิงเนี่ยหันมาด่าสามีเธอแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
จากนั้นหันปืนมายิงใส่สามีแล้วกราดยิงต่ออีกร่วมสามสิบนัดได้
ขณะเดียวกันนะครับสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะตอนกลางคืนนะครับ
แต่ว่าช่วงสายๆวันนี้เนี่ยศาลจังหวัดนครปฐมอนุมัติหมายจับ มือปืนที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คนนี้นะฮะ และตำรวจก็ได้ตัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวค่อยไล่กันต่อว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้เราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ลงพื้นที่นะคะไปคุยกับชุดสืบสวนสพกำแพงแสน
ตำรวจบอกเลยว่าได้ตัวคนก่อเหตุแล้วคือนายเอ็มหรือนายธนัดจ้อยร่อยอายุสี่สิบปีนะคะ
ตำรวจเนี่ยออกหมายจับแล้วแจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับข้อหาพกพาอาวุธปืนค่ะ
ตอนนี้กำลังคุมตัวสอบสวนกันอยู่ ซึ่งคุณชมพู่ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ครับที่เป็นบ้านที่จะจัดงานบวชนี่แหละตอนที่ไปถึงเนี่ย
เชือกเชือกอะไรก็ยังต้องกั้นบริเวณอยู่ตรงโต๊ะตรงโต๊ะที่เกิดเหตุ
แล้วก็โครงเหล็กเวทีดนตรีก็ยังมีคราบเลือดเหลืออยู่เลยนะคะมีรูกระสุนอยู่ในที่เกิดเหตุกว่าสามสิบรู
ยังเหลือปลอกกระสุนปืนอยู่อีกหนึ่งปลอกด้วยนะคะตอนที่นักข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย การอุปสมบทพระเต้ที่ตอนแรกตั้งใจกันไว้
ก็มีการอุปสมบทไปเรียบร้อยแล้วตามกำหนดการนะคะ เลิกบวชเช้าวันนี้อยู่แล้ว
บวชเช้าวันนี้อยู่แล้วพระเต้พระเต้หรือว่านายจักริดอินคงค่ะ
ก็ไปรับการอุปสมบทที่วัดปลักไม้ลายตามกำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งช่วงเช้าครอบครัวและญาติพี่น้องก็มีการทำบุญตามประเพณีนะคะ
คือจริงสรุปแล้วเนี่ยมือยิงก็คือในเอ็มกับคนตายเนี่ย
เป็นเพื่อนกันและทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนของพ่อพระเต้ค่ะ
ก็คือมาร่วมงานเฉลิมฉลองที่หลานจะบวชเอางี้ละกันอะนะครับ
เราได้คุยกับนายสายชนอินคงแล้วก็นายสุธานางสายชนกับนายสุธานะคะ
พ่อกับแม่ของพระเต้ที่จะบวชก็บอกว่าคือวันนั้นเนี่ยเป็นวันศุกร์ดิบก่อนบวช
ก็เลยจัดเลี้ยงฉลองกันใช่ไหมครับวงดนตรีก็เล่นจบแล้วเนี่ย
กำลังจะกลับกันหมดแล้วอยู่ก็มาเกิดยิงกันแบบนี้
ส่วนตัวพ่อของพระเต้บอกเสียใจมาก
เพราะว่าทั้งมือเปือนทั้งคนตายก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นเพื่อนผมเอง
จะเป็นแบบนี้ไงแม่ก็กว่าจะได้บวชลูกชายนะ แม่ก็ กว่าลูกชายจะได้บวชวันนี้ ที่บวชเสร็จเนี่ยมันทรมานมาก กว่าลูกชายลูกชายอะโดนรถชน ก็ไปขอคนนู้นขอคนนี้
ขอบนบานตรงไหนก็มาเนี่ยเพื่อจะให้มีวันเนี้ยแต่เป็นอย่างต้องมาทำกันแบบ
ทีมข่าวได้คุยกับ แม่ของผู้ต้องหาด้วยนะคะ

ซึ่งแม่ของผู้ต้องหาคือนางบังออนจ้อยร่อยอะค่ะ
ก็บอกว่าคือเมื่อเช้าลูกชายโทรมาหา

เมื่อคืนนี้หนีไปก่อนก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีไปเลยนะคะ
แต่เมื่อเช้าโทรหาแม่บอกว่าแม่ผมอยากมอบตัว

และสุดท้ายลูกสะพ้ายก็เป็นคนพามอบตัวไปแล้วตอนเช้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่พูดแบบนี้ค่ะ

ลูกแม่ยิงปืนขึ้นฟ้าแค่สามนัด

แต่คนตายอะยิงปืนใส่ลูกแม่ก่อน

มันเลยเกิดการยิงปะทะกันที่ได้ยินยี่สิบเกือบสามสิบนัดนั่นน่ะ เขาเหมือนก็เมากันทั้งคู่อะแต่ทีนี้ทางนู้นเขายิงมาก่อนเขายิงเขายิงใส่เอ็มนะ เอ็มก็เลยทีแรกเอ็มยิงสามนัดขึ้นฟ้าแค่ขู่อะ แล้วทางนู้นเขาก็ยิง
นี่เอ็มก็เลยใส่เลย ในตรงนี้แม่ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่รู้เรื่องเขาว่า
น่าจะเป็นเรื่อง เรื่องซื้อเหล้าอะไรกันนี่แหละ

เนี่ยก็ไม่กล้าไปไปบ้านเขาเลยอะ
เราก็กลัวลูกเขาเป็นแบบนี้
แล้วลูกเขาจะเข้าโบสถ์ไม่ได้บวชไม่ได้อะไรก็
แม่ก็รับไม่ได้เหมือนกัน
คุณแม่แม่ของมือยิงบอกแบบนี้
แต่เขาบอกคนตายในมือก็มีปืนอยู่ด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจตรวจสอบนะคะ
คนที่เป็นคนพามือปืนไปมอบตัวก็คือ

เธอบอกว่าพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บอะ
จากบ้านหลังเกิดเหตุมาจอดที่หน้าบ้านยายของเขา
แล้วเปิดกระจกรถมาบอกกับเธอว่าไงรู้ไหมคะว่ายังไงฮะ

แล้วก็ขับรถหนีไปเลยที่พื้นที่จังหวัดราชบุรี

เพราะว่าบ้านเนี่ยก็อยู่ใกล้กันกับบ้านฝั่งคนตายนี่แหละ
สักพักหนึ่งโทรกลับมาหาภรรยาใหม่
โทรกลับมาหาเธอใหม่นะคะแล้วก็บอกว่า
พี่รู้สึกผิดพี่ขอโทษ

ขับรถมานั่นแหละเขาเปิดกระจกเรียก
เขาบอกว่าเขายิงคนเขายิงคนตายเขาตกใจ
พี่ก็เลยให้เขาลงมอบตัว
แต่เราก็แบบว่าเห็นฝั่งเหมือนว่าฝ่ายทางนู้น

เขาอยากมอบตัว

พาไปมอบตัว ไปหาเขามา
ก็เอากระเป๋าปืนมาถือแล้วก็พาไปโรงพักเลย
เขาก็รู้สึกผิดนั่นแหละเขาขอโทษ
เขาก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เขาบอก อ่า
เดี๋ยวฟังทางพ่อของพระเต้หน่อยนะฮะ

ใช่แล้วก็เป็นเพื่อนทั้งของคนยิงและคนตายด้วยเลยค่ะ

ไม่น่าทำกับเราอย่างนี้นะแต่พูดตรง
ไม่คิดเลยครับเพราะว่าเขามันไม่มีแบบนี้นะ

แล้วก็แบบนี้ก็บอกว่าแล้วผมว่าไม่รู้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ก็ผมไม่ได้อยู่เหตุการณ์ก็ ไม่รู้จริงว่ามันเกิดได้ยังไง
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดแบบนี้
เพราะว่ามันไม่น่าเกิดก็มันไม่น่าเกิดอะ ไม่น่าเกิด
ก็คือทุกอย่างตัวนั้นเรารับแขกเสร็จส่งแขกเสร็จปุ๊บ
เราก็เข้าไปเคลียร์กันในบ้านคือคุยกันหน้าคุยกับแม่
ว่าเออเราจะต้องพรุ่งนี้เช้าเราต้องจัดนู้นจัดนี้
ต้องเอาไปวัดช่วงนั้นช่วงนี้
คือมันเป็นช่วงงานเลี้ยงเลิกแล้ว

พ่งเจ้าภาพบางทีบางคนเขาก็เดินเข้าไปในตัวบ้านหมดแล้วก็เลยไม่เห็นกัน
คือถ้าอ้างอิงจากเวลาประวัติการโทรที่เราได้เป็นภาพนิ่งนะคะ
จากภรรยาของในเอ็มคนก่อเหตุเนี่ย

ขับรถมาที่บ้านบอกว่ายิงคนตายแล้วขับรถหนีไปใช่ไหม

หลังจากนั้นโทรมาหาเธอห้าทุ่มห้าสิบสี่นาทีนี่ค่ะ
นี่ภาพนี้นี่คือเธอแคปส่งให้เราดูเป็นระยะเวลาเลยนะ
ทุ่มห้าสิบสี่นาทีของวันที่หนึ่งมกราคม
เธอโทรหาสามีคุยกันนานสี่นาทีนะคะ

หลังจากนั้นก็โทรออกไปอีกสามครั้งคือ

จนกระทั่งเธอนี่แหละคือคนพาสามีไปมอบตัวค่ะ
เธอยังส่งภาพอาวุธปืนของสามีมาให้ดูด้วยนะคะ
เป็นปืนและเครื่องกระสุนปืนเลยที่ถูกถ่ายเอาไว้
ตอนที่ไปซ้อมยิงปืนที่สนามยิงปืน
กระบอกนี้เป็นปืนที่สามีเธอซื้อเอง
แล้วก็เอามาใช้พกป้องกันตัว
แล้วก็เอาไปซ้อมยิงปืนเป็นประจำค่ะ
ซึ่งตัวเธอเองก็บอกว่าเธอเองก็เคยไปซ้อมยิงปืนกับสามีเหมือนกัน
ไปดูโพสต์สุดท้ายวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ก่อนที่มันจะเกิดเหตุหนึ่งวันเป็นภาพเป็นเหตุการณ์น้องเลือดแบบนี้เนี่ย
เขาโพสต์ภาพวิวเมืองสวยงามเลยนะคะเนี่ย
เป็นภาพพระอาทิตย์รับขอบฟ้าพระอาทิตย์ตกดิน

ลาก่อนแสงสุดท้ายของปี สองพันห้า
อีกไม่กี่ชั่วโมงจะเข้าสู่ศักราชใหม่
ขอให้ทุกท่านเห็งรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ

และเขาก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกแล้วนะคะ
เราได้คุยกับนายนิทิศเนรนาธีค่ะ

ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมายิงกัน

คือแม่แม่ของผู้ต้องหาบอกลูกชายยิงแค่สามนัดนะ
ยิงขึ้นฟ้าสามนัดแล้วคนตายยิงใส่ลูกแม่ก่อน

สาเหตุอยู่ที่นี่อยู่ที่พี่นิธิจะเล่าให้ฟังค่ะ ครับ
พี่นิทิศบอกว่าสาเหตุการยิงกันครั้งนี้มันเกิดจาก
เหล้าหนึ่งขวด เหล้ามันหายไปหนึ่งขวด ผู้ตายซื้อเหล้ามาดื่มจนเหลือก้นขวดวางไว้ที่โต๊ะกินข้าว เหล้าหนึ่งขวดเหรอ อ่า
แล้วมันหายไปไอ้เจ้าเหล้าขวดก้นขวดนี้แหละ
คือปมเหตุเลยเพราะว่าคนตายไม่พอใจว่าเฮ้ยใครเอาเหล้าไป
เขาบอกมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีค่ะ
เหล้าก้นขวดนี้เป็นเรื่องที่เสียศักดิ์ศรี
แล้วผู้ตายก็เลยกลับบ้านไปกินเหล้าต่อที่บ้าน
จนสี่ทุ่มผู้ตายกลับมาที่งานบวชอีกครั้ง
เพราะเจ้าภาพบอกเออเออเดี๋ยวเราเอาเหล้าขวดใหม่มาให้ก็แล้วกัน
คือเวลามีงานเลี้ยงอย่างนี้เจ้าภาพเขาจะวางไว้โต๊ะละขวดโต๊ะละขวด

แต่มันหายอะมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเลย

ทุ่มคนตายกลับมาที่งานใหม่เพราะเจ้าภาพบอกเออเดี๋ยวเอาเหล้ามาให้อีกขวดหนึ่ง

จะให้หลานชายเจ้าภาพเนี่ยมาขอโทษด้วย
เพราะว่าหลานชายของเจ้าภาพเองนั่นแหละที่เป็นคนเอาเหล้าไป
ก็เลยยืนคุยยืนเจรจากันอยู่ที่หน้าบ้านงานบวช

อันนี้คือจังหวะเจรจากันว่าจะให้หลานมาขอโทษที่เอาเหล้าไปอย่างนั้นอย่างนี้

ตอนนั้นในเอ็มมือยิงอยู่นอกวงไกล่เกลี่ยนะคะ

เพราะว่าเขาคุยกันจบแล้วลงตัวแล้ว
แล้วอยู่เอ็มก็ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเลย

แป๊บเดียวพอปืนลั่นแค่นั้นแหละมันไม่รู้ว่าใครมันลั่นขึ้นมา
ต่างคนต่างยิงมันก็เลย

ก็คนตายกับคนที่ยิงเนี่ยปืนคนละกระบอก แล้วฉะกันแล้ว ยิงปะทะกันเลย ทีนี้ก็มีคนเจ็บแต่ก็ไม่รู้ต้องดูว่าลูกกระสุนเป็นของใคร โดนใคร เพราะโดนลูกกระสุนไปสามคนโดน กับคนตาย ไม่รู้ใครเริ่มก่อน ยิงปะทะกัน โอ้โห
ผมไม่รู้ว่าเขามี ปมกันมาก่อนหรือเปล่า เหมือนว่าเขาเหมือนคอมเมนต์กันอยู่อะกับสอง
นี่แหละฮะสาเหตุคือ
เคยมีเรื่องเขม่นกันอยู่แล้วหรือเปล่า
กลายเป็นว่าเนี่ยเอาเป็นว่าพกปืนมากันด้วยนั่นแหละใช่ไหม

เราไปที่บ้านของผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน ภรรยาชื่อนางมานิด
บอกว่าก็แน่นอนแล้วครับนี่คือความโศกเศร้าเสียใจที่สามีเสียชีวิต
แต่ก็โล่งใจไปเปราะหนึ่งที่ตอนนี้ได้ตัวมือยิงสามีเธอแล้ว
ยืนยันว่าจะไม่ยอมความแน่ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันโหดร้ายเกินไปแล้วไม่ได้ยิงสามีเธอตายคนเดียว
ยังกราดยิงอีกหลายคนด้วยดีเขาไม่ตายกันไปด้วย
ก็บอกได้เลยว่าไม่ยอมฟาร์มแน่
เพราะว่าทำแบบนี้โหดร้ายเกินไปแล้ว ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเลย

แล้วไม่ใช่ว่าจะยิงคนเดียวมันยิงทั่วไปหมดเลยทั้งสามตั้งสามสี่คน
แล้วงานเนี่ยก็เป็นงานบุญทำไมต้องทำแบบนี้

งานบวชมันโหดร้ายเกินไป
เพราะว่า ถึงพูดว่ามีเรื่องมีราวกันเขาก็ไม่เคยทำถึงขนาดนั้น
ไม่เคยทำถึงขนาดนั้นแล้วตัวเองทำไมทำถึงขนาดนี้
ไม่คิดมั้งเลยว่าถ้าเกิดมีใครมาทำญาติตัวเองหรือลูกตัวเองแบบนี้
แล้วตัวเองจะมีความรู้สึกยังไง
บอกได้เลยว่าไม่ให้อภัยไม่ให้อโหสิกรรมให้มาข้อขมาศพได้อย่างเดียว
แล้วจะเอาเรื่องให้ด้วยให้ถึงที่สุดเหมือนกันค่ะ
ไม่ยอมฟาร์มค่ะไม่ยอมเพราะว่ามันเกินไป
ชดใช้กรรมอย่างถึงที่สุด เพราะทำทำโดยที่ว่า ไม่ไม่มีสติอะ
อย่าบอกคำว่าไม่มีสติมันไม่ใช่มันมันคือแบบตั้งใจเลยดีกว่า
เพราะแฟนอะเดินกลับกลับแล้วหันหลังกลับแล้วเข้าที่เขายิงอะ
คือมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะครับ

เพราะไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
เพราะหลายคนก็ให้ข้อมูลต่างกันไป

ลูกสาวชื่อนางสาวกัตติกาแก้วพิน
เธอเป็นนักกีฬาวอลเล็บบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
กติกาแก้วพินวัยยี่สิบแปดปีนี่ฮะ
เป็นนักวอเล็กบอลของสโมสรทรีบรอดแบนนครนนท์ ค่ะ

ทีมชาติไทยด้วย ลูกสาวของผู้ตายนะครับ เล่นตำแหน่งบอลหัวเสา
คือกติกาเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอรับไม่ได้จริง
คนยิงเนี่ยความจริง ไม่ได้มีเรื่องมีราวหรือว่ามีปัญหาอะไรกับพ่อเธอโดยตรงเลยนะ
แล้วก็ไม่ได้เจอเจอกันมานานแล้วด้วยไม่รู้ว่ามีเรื่องบาดหมางอะไรกันหรือเปล่า
แต่กลายเป็นว่าพ่อเธอมาถูกยิงเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้เนี่ยมันเกินไป
ก็ไม่รู้ว่าพ่อโดนไปกี่นัด จนตัวหนูเองก็ไม่กล้าที่จะมอง
เพราะว่าเพื่อนพ่อก็บอกว่า คือ จำไม่ได้เลย
เพราะว่าคนที่เห็นตอนแรกค่ะเขาก็ถามว่าใครใคร
แล้วพอคนจำเสื้อได้เขาก็เอ่ยชื่อพ่อมา
เขาบอกว่าเขาจำไม่ได้เลยเพราะว่า เขายิงไปเยอะมาก
หนูก็เลยรู้สึกไม่กล้า หนูหนูก็ช็อกช็อกจน ช็อกจนตอนแรกไม่มีน้ำตาพี่
แต่พอกลับมาบ้านแล้วก็เนี่ยค่ะอย่างเนี่ยที่หนูสัมภาษณ์หรือเดินไปเดินมา
บางทีเรานึกถึงเขาใช่หนูก็รู้สึกแย่
ปีใหม่ปีนี้ใจร้ายกับหนูมากเพราะว่าหนูต้องรอการผ่าตัดเข่า
แล้วก็ พอก็มาเสียอีกคือ ใช่ทุกอย่างก็คือ รู้สึกว่า ท้อแท้มากค่ะ วันนี้กติกา
พร้อมกับบอกว่าทำไมโลกนี้โหดร้ายไม่มีใครได้เตรียมใจพ่อต้องมาจากไป
นะครับเป็นรูปคู่กับคุณพ่อนี่คนก็เข้าไปแสดงความเสียใจกัน
เป็นจำนวนมากนะครับพรุ่งนี้ทางตำรวจ
จะมีการแถลงสรุปคดีนี้อีกครั้งนะครับ
เกี่ยวกับมูลเหตุแล้วก็เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับ
เราได้คลิปวีดีโอมาสองคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือกติกากับคุณพ่อนะฮะที่เสียชีวิต
ส่วนคลิปนี่ฮะนี่คือผู้ต้องหา ในเอ็ม
ใช้ปืนเนี่ยไปซ้อมยิงปืนที่เมียเขาบอกเขาซ้อมยิงปืนบ่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะซ้อมยิงปืนเป็นประจำแล้วก็พกเอาไว้เป็นประจำด้วยเพื่อป้องกันตัวเขาว่าแบบนั้น
มีอยู่สองคลิป ยิงแบบยิงรัวนะฮะตั้งกล้องบันทึกวิดีโอตัวเอง
คือความจริงซ้อมยิงปืนในสนามซ้อมยิงปืนอันนี้ก็ถูกต้องแล้ว
เป็นเรื่องปกติค่ะ ใช่ไหม คนที่เขาใช้ปืนมีอาวุธปืนเอาไว้เนี่ยเพื่อป้องกันตัวหรือว่าจะเล่นเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่เขาไม่ได้พกกันไปไง
จริงแล้วเนี่ยเขาห้ามพกนะคะ มันต้องมีใบอนุญาตพกแล้วมันต้องมีใบอนุญาตยิงด้วยซึ่งส่วนใหญ่คนที่มีใบอนุญาตยิงคือเจ้าหน้าที่ ครับ
คือมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าขณะที่ผู้ตายเองก็ก็มีปืนไปเหมือนกัน ก็คือมีปืนอยู่ในในมือค่ะตอนที่ตอนที่พบศพอะนะคะ ก็มีคนพกปืนไปงานงานเลี้ยงงานบวชนั่นแหละ
ยิงเขาตายเนี่ยยิงเขาเจ็บเนี่ยอันนี้ยังไงก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วไม่ได้อยู่แล้วใช่ค่ะ